ไปดูกันนะครับ
เป็นวิญญาณที่น่ากลัว
เป็นวิญญาณผู้หิวโหย
คุณพี่คะนี่เตรียมผ้าทำอะไรคะเนี่ย อ๋อ

ของของพี่ป๋องคุณรู้ใช่ไหมคะ เหมือนไหม

เหมือนไหมอืม

ระหว่างศพที่โดนห่อหรือมัมมี่
ใช่มันเหมือนซูชิละกัน

มีเกะกะหนึ่งเกะกะสอง
โอ้ยมีสองเกะกะไม่นับตากล้องอีก

ไรเนี่ยเออเปิดเปิด
เปิดหน้านิด อะไรอะ

เออ

ไอ้แซคไม่ได้ปิด นี่ครับ เปิดพ่อเอง
ตอนแรกที่ขี่รถมาผมเห็นอยู่ข้างถนนนะผมนึกว่าหมา

เอาเอาใครดับไฟไว้

ปกติพ่อเองก็จะไปล้างอยู่แถว

ก็แลกกัน โอ้ยดูจังหวะ
สวยไหมเชอรี่ น่ารัก

ผู้ชายไปเรื่อยเรา เชอรี่เหมาะกับเมนูอะไรครับพี่ป๋อ
เมนูอะไรเหรอน่าจะเป็นโรงแตกที่ร้าน โรงแตกที่ร้าน
โลงแตกที่ร้าน